นักบอลไทยพิชิตไมค์ทองคำ
ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่คนแรก
หนุ่มหน้ามนต์ต้นนรบดินกับเพลง
อยู่ต่อเลยได้ไหมของสิงโตนำโชค

จะปล่อยตัวฉันไปเธอรู้ทั้งหัวใจ

กว่าจะร้องนึกว่าจะร้องพรุ่งนี้ซะแล้ว
ต่อกันที่คนที่สองเจ้าหนูหน้าเปื้อนยิ้มเจ้ายิมวรชิต
ติดชาร์ตล้านวิวกับเพลงเชือกวิเศษ

รุ่นใหญ่มาในมาตรพระเอกสุดเท่

บทบาทไหนทัพช้างศึกไทยก็ทำได้น่าประทับใจจริง
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ